จากช่วงนี้นะครับที่ต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องของโควิด สิบเก้า
รวมถึงการเฝ้าระวังว่าคนไทยที่เดินทางมาจากพื้นที่กลุ่มเสี่ยง
จะต้องเข้ามาถูกกักตัวที่ไหนอย่างไร
มีระเบียบในการกักตัวยังไงบ้าง
โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานผิดกฎหมายที่เดินทางกลับเข้ามา

คือทางกองทัพเองเขาก็มีการแบ่งพื้นที่นะ
ออกมาเป็นข่าวออกมาว่า
กองทัพบกเองก็จะมีการแบ่งพื้นที่ที่ไหน

กองทัพเรือก็อาจจะใช้ที่เดิมคือที่สัตหีบ

ที่อาจจะเป็นพื้นที่ในการกักตัว
ทีนี้แหละครับทางด้านของ สิบเอ็ด องค์กร
ด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบุรี

เขาบอกเขาอยากคัดค้านการใช้สถานที่หาดเจ้าสำราน
เป็นพื้นที่กักกันแรงงานไทยที่กลับจากเกาหลีใต้

อนุญาตให้เรือสำราญสัญชาติอิตาลี

ขึ้นฝั่งมาท่องเที่ยวที่หาดป่าตอง
ช่วงนี้ก็เป็นการเฝ้าระวังกันแบบเข้มข้นนะฮะ

ซึ่งกองอำนวยการร่วมคัดกรองโรคติดต่อ
ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน

หลังจากทางกระทรวงสาธารณสุขไทยพิจารณา

เพราะว่าประวัติการเดินเรือของเรือลำนี้เนี่ย

โดยทางเรือพยายามขออนุญาตจะทิ้งสมอตรงจุดนี้
เพื่อแวะพักและก็ท่องเที่ยวที่หาดป่าตองเป็นเวลาหนึ่งคืน
คือระหว่างวันที่หกถึงเจ็ดมีนาคม
แต่ก็ตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตนะครับ

เพชรบุรีก็มีการคัดค้านออกมาเหมือนกันนะฮะ
คือ สิบเอ็ด องค์กรท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบุรีก็ออกแถลงการ
พร้อมทั้งยื่นหนังสือคัดค้าน
การใช้พื้นที่บริเวณหาดเจ้าสำราน
ให้เป็นหนึ่งในสถานที่กักตัวผีน้อย
แรงงานที่กลับมาจากเกาหลีใต้เป็นเวลาสิบสี่วัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะ

นายกเทศมนตรีตำบลหาดเจ้าสำรานบอกว่า
เท่ากับว่าเป็นการซ้ำเติมธุรกิจการท่องเที่ยวที่ซบเซา
ก็เลยขอเสนอให้นำกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย
ไปพักในค่ายทหารที่มันห่างไกลจากชุมชนแทนนะคะ
ใช่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่า
ถ้าเป็นกองทัพอากาศเขาก็จะเตรียมพื้นที่โรงเรียนการบินกองทัพอากาศ

ส่วนทางด้านของพื้นที่กองทัพไทยเนี่ย
ก็จะใช้หาดเจ้าสำรานหรือว่าบ้านพักรับรอง
ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพเรือที่แหลมแท่นจังหวัดชมบุรี
กองทัพบกจะใช้พื้นที่สวนสนหนึ่งจังหวัดประจวบคลีขัน
แล้วก็กองทัพอากาศใช้โรงเรียนการบิน
ส่วนกองทัพเรือใช้อาคาร สามถึงแปด อ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี
พอกระแสมันออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ
คนในพื้นที่ตอนนี้ก็กลัวเหมือนกันนะครับ

ใช่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานมีการพูดถึงกันเยอะมาก
คุณผู้ชมมาตรการของรัฐบาลนั่นเองเรื่องการแจกเงิน
เพราะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ
ก็เห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอมาตรการชุดที่หนึ่ง
ลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วหนึ่งในมาตรการสำคัญคือการให้เงินกับผู้มีรายได้น้อย
คนละ สองพัน บาท ก็จะให้เป็นเวลา สอง เดือน
เดือนละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ
อันนี้เป็นมาตรการหนึ่งที่คนก็พูดถึงมาตรการนี้กันเยอะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบด้วย
อย่างเช่นมาตรการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำกับผู้ประกอบการ
มาตรการอื่นที่อยู่หน้าจอตอนนี้ด้วย
มาตรการด้านภาษีการปรับโครงสร้างหนี้นะฮะอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีการแถลง

ยืนยันตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในประเทศไทย
เพิ่มเติมอีกหนึ่งรายเป็นชาวอังกฤษนะครับ
เดินทางมาจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ

ระหว่างทางได้เปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกง
และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ประเทศไทย
เมื่อวันที่ สาม มีนาคมด้วยอาการไข้และมีเสมหะ
แล้วก็สุดท้ายยืนยันนะครับว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็เป็นผู้ป่วยรายที่ สี่สิบแปด นะ
นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ป่วยที่รอผลการยืนยันอีกหนึ่งราย
เป็นหญิงไทยซึ่งเป็นแรงงานนอกระบบ
เกาหลีใต้อายุ สามสิบ ปี ตรวจพบมีอาการไข้
ก็ตรวจคัดกรองที่สนามบินสุวรรณภูมิ
วันพระราชสบดีที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา
ก่อนที่จะถูกส่งตัวมารักษาตามระบบ
ที่สถาบันบำราชนราดูนนะครับ
ก็ตรวจพบเชื้อจากห้องปฏิบัติการหนึ่งแห่ง
อยู่ระหว่างรอผลยืนยันจากห้องปฏิบัติการแห่งที่สอง
จึงจะประกาศเพิ่มเติมได้
ทำให้ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรักษาในโรงพยาบาล สิบหก ราย
กลับบ้านได้แล้วนะฮะสามสิบเอ็ดราย

รวมสะสมหลังจากที่มีการประกาศ
พบผู้ป่วยใหม่เมื่อวานนี้
ทั้งสิ้นแล้ว สี่สิบแปด รายนี่ในบ้านเรานะครับ